จากเรื่องราวคดีอาชญากรรมสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น
แล้วก็การไขปมการมรณภาพของเจ้าคุณสนอ
ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้ารอยนิ้วมือลายปากกาอะไรต่าง

ซึ่งคดีนี้ก็เมื่อวานนี้เรานำเสนอความคืบหน้าไปแล้ว
วันนี้ก็มีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ต่อเนื่องจากแฮชแท็กที่ว่าอะไรนะครับคุณเขมสอนเมื่อวานนี้

วันนี้ทันตแพทย์หญิงคนดังกล่าว

เขาบอกว่ายินยอมที่จะจ่ายเงินให้กับผู้ที่ค้ำประกันจำนวน แปด ล้านบาท
แต่เรื่องนี้นะคะสภาธนายความบอกว่าก็จะไม่มีผลต่อการฟ้องร้องคดีล้มละลายค่ะ
ได้ลงข้อความว่าทันตแพทย์หญิงคนดังกล่าวนะคะ
ได้มีการส่งอีเมลมาหาผู้ค้ำประกันรายหนึ่งโดยอ้างว่า
จะคืนเงินที่ยืมมาพร้อมดอกเบี้ย
ซึ่งขณะนี้ก็กำลังหาทางกู้เงินมาคืนให้
รวมทั้งขอหมายเลขโทรศัพท์ของทันตแพทย์พระเด็จ
แล้วก็ถามถึงเวลาที่สะดวกในการโทรไปพูดคุยด้วย
นายวสันฝีมือช่างรองประธานเผยแพร่กฎหมายสภาธนายความยืนยันว่า
แม้ว่าทันตแพทย์หญิงดนฤดีจำลองราช
ชำระเงินจำนวน แปด ล้านบาทคืนให้กับผู้ค้ำประกันแล้วก็ตาม
แต่ว่าคู่สัญญาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยมหิดล
และสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือว่าสกอ.
ก็ยังมีอำนาจที่จะดำเนินการฟ้องร้องล้มละลาย
ในส่วนต่างที่เหลือคือ ยี่สิบสอง ล้านบาทได้
หลังจากที่มีการหักเงินที่ได้รับจากผู้ค้ำประกัน
อย่างไรก็ตามนะคะการฟ้องร้องล้มละลาย
ก็จะมีผลเฉพาะในราชอาณาจักรไทยเท่านั้น
ไม่มีผลกรณีที่ทันตแพทย์หญิงดนฤดีที่อยู่ในต่างประเทศ
และหากทันตแพทย์หญิงดนฤดีเดินทางกลับมาประเทศไทย
ก็จะถูกควบคุมตัวไปที่กองบังคับคดี
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ส่วนกรณีทันตแพทย์หญิงมีพฤติกรรมที่ชัดเจน
ว่าจะไม่ชดใช้ทุนตามสัญญานั้น
นายวสันกล่าวว่าก็เป็นการตั้งข้อสังเกตว่า
เหตุใดคู่สัญญาจึงไม่ฟ้องร้องในคดีอาญา
เนื่องจากหากฟ้องร้องจะส่งผลให้มีความผิดในข้อหาช่อโกง
ซึ่งจะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท

คุณหมอพระเด็จบอกว่าไม่เชื่อว่าทันตแพทย์หญิงดนรดี

น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นการยื้อเวลา
เพราะถ้าจะคืนเงินให้จริงก็สามารถติดต่อกันได้อยู่แล้ว

แล้วก็รู้แม้กระทั่งหมายเลขบัญชีของคุณหมอพระเด็จอยู่แล้ว

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงพัทรวดีลีลาทวีวุฒิ
คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เซ็นค้ำประกันให้กับทันตแพทย์หญิงดนรดี

ไม่เห็นได้จดหมายในการจะขอคืนเงินเลย
ซึ่งเป็นผู้ร่วมค้ำประกันเนี่ยนะคะว่าจะมีการฟ้องร้องทันตแพทย์หญิงดนฤดีหรือไม่
บอกว่าตัวเองเนี่ยยืมเงินเพื่อนมาเพื่อนช่วยก็เลยสามารถใช้หนี้แทนแพทย์หญิง
ทันตแพทย์หญิงดนฤดีได้ สอง ล้านบาท

คือมันใกล้จะหมดอายุความด้วยในคดีนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ

คือณขณะนี้มีการพูดถึงแนวทางในเบื้องต้นว่าจะทำอย่างไรจัดการอย่างไร
หนึ่งในแนวทางคือการฟ้องล้มละลายให้เป็นบุคคลล้มละลาย

จะไปกระทำอะไรที่ต่างประเทศก็ตามแต่ก็อาจจะกระทบด้วย
หรืออีกหนึ่งแนวทางทันตแพทยสภาอาจจะเพิกถอน
ใบประกอบโรคศิลปะ หรือว่าใบประกอบวิชาชีพ

สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ทันตแพทยสภาไป
บอกว่าจะมีคณะกรรมการในการหารือเรื่องนี้อาจจะลงโทษหนักสุด
ก็คือเพิกถอนใบอนุญาตประกอบโรคศิลปะนั่นเอง